เพลงและเนื้อหาดี
มาก แล้วก็ตบท้ายก็ดี
นะคะทำอะไรก็ได้ที่นักเรียน
รัชกาลที่เก้า ลืมตามาก็เจอหน้าพ่อ
ส่งรอยยิ้ม มีหยาดเหงื่อที่ปลายจมูก
มีกล้อง ก็คอยก็เป็น เธอ แต่ เป็นไง แต่
แต่ตอนนั้นผมไม่เข้าใจ ว่าพ่อเป็นใครทำไมใจดีเหลือ
เกินนั่งรถลงเรือพ่อทำเพื่อประชาชน คนไทยผู้ยากจนมีอยู่ทั่วแผ่นดิน
พอมีโครงการเพื่อชื่อดำริ สืบทอดสืบพอเพียงลอลี
ตัวตน จากชัยยาก็ให้กับประชาชน คนไทยผู้ยากจนถึงอาปากยิ้มได้ มาวันนี้ผมเติบโตและเข้าใจ
ว่าพ่อเป็นใครพ่อคือพระเจ้าแผ่นดิน พ่อทรงงานพระวรกายแทบสิ้น ลุยน้ำลุยโคลนพ่อทำได้ทั้งสิ้น
ให้ประชาชนมีกินพ่อไม่เคยปลีผม พ่อไม่เคยท้อใจ เราโชคดีที่เกิดเป็น
วันใด ไม่ว่าชาติไหนๆก็
เกิดมาเป็นลูกพ่อ ตุลาเป็นวันฟ้า
มุนพ่อสิ้นพระชน
สู่สวรรคาลัย ลูกไทยทุก

ที่เสียใจไม่มีวันลืม
คนไทยวันนี้ไม่มีพ่อ แล้วใครจะมา
คนไทยวันนี้ไม่มีความ